สันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ
เรื่องราวต่อไปนี้นะครับต้องขอบอกว่า
คนชอบทีวีต้องติดตามติดตามแบบไหนครับ
ติดตามแบบรายต่อไปนี้แหละครับเชิญชมเลยครับ
นี่พอเจ้าจบแล้ว เราจะดูอะไรกันดีนะ
เรื่องนี้ไม่เอ่ยมันตัวอะไรนะนั่น

แหมจ้องกันตาเขมงกันเลยเจ้าเหมียวน้อยทั้งสามตัวนี้
นั่นอะไรนั่นนั่นอะไรนั่นนั่นอะไร
นั่นอะไรนะโผล่มาแน่จ้องหน้าด้วยจะจับยังไงดี
อ้าวลงไปไหนขึ้นมาสิ
เอ๊ะกรกฎมันโผล่
แต่แต่แต่แต่เดี๋ยวเจ้าหมาน้อยมาจับเหยื่อของเขาได้ยังไง

เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จับปลาให้
นี่ล้วงไปแบบนี้เดี๋ยวได้ปลาติดมาเอง

อ้าวล้วงล้วงจับจับอ้าวอึ๊บ
จับกันไปวนไป ยาวไป
ส่วนนี้มาดูลีลาเจ้าแมวทั้งหลาย
แมวพลาดตกเตียง แมวไม่ชอบตุ๊กตา
แมวอยากเป็นแมวกวัก แมวนอนผิงไฟ
แมวนอนตาแป๋วแมวตาเบิกโพรง
แมวเต้นรำ แมวหน้างง สารพัดแมวจริงๆ
ปิดท้ายที่เหมียวตัวนี้กระโดดจากหลังคารถไปหลังคาบ้าน
แต่หิมะมันลื่นครับขอตั้งหลักก่อน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาใหม่นะ
เอาเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
จะไปข้างบนไม่ได้อยากหล่นลงข้างล่างแบบนี้
แม่พิกัดผิดเลยค่ะ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะ